คุณผู้ชมครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นของถนนเข้าสาร
ก็ทำให้ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองได้ร่วมกัน
แล้วก็มีการนำกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนกว่า๑๐๐คน

ที่อยู่บริเวณถนนเข้าสารที่ปล่อยให้เด็กนั้น
ซึ่งบางคนเป็นแค่มต้นเองนะฮะ
เข้าไปมั่วสุมแล้วก็เสพยาเสพติดกัน

พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงถึงหกสิบหกคน
ติดตามปฏิบัติการครั้งนี้พร้อมกันกับคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ ตรวจของผิดกฎหมายก่อน ก็คือเนี่ยเหมือนกับว่าตรวจของผิดกฎหมายก่อนบางคนก็จะมีปืนมีมีดหรือมี ไม่เป็นไรเอาเอาเป็นว่าเส้นเส้นทางหลักเนี่ยถ้ามาจากอนุสาวรีย์นะฮะเลี้ยวมาปุ๊บ สายลับรายงาน
มีเด็กวัยรุ่นจำนวนมากมากกว่าสิบคนขึ้นไปอัพยาน
นะครับ มีเด็กวัยรุ่นมากกว่าสิบคนขึ้นไปอัดยา
ขอกำลังคนขึ้นไปบล็อกด้วยนะครับ
ขอกำลังคนขึ้นไปบล็อกเพื่อตรวจสอบด้วยนะครับ
หมายของภารกิจลับคืนวันที่ ห้า พฤษภาคม
ซึ่งที่ตั้งห่างจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม

และห่างจากวัดบวรนิเวศราชวรวิหารเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้น
ซ้ำยังอยู่ใกล้กับพื้นที่จัดพระราชพิธีพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย
เวลาเกือบตีสามนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คนยังสนุกสนาน
กำลังกองอาสารักษาดินแดนตรึงกำลังปิดล้อม
จากนั้นคัดแยกนักท่องเที่ยวพบเป็นเด็ก ห้าสิบเก้า คน
มีทั้งเด็กมัธยมเด็กทั้งมหาลัยนะครับที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์

จำนวนมากนะครับซึ่งถือว่าน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง
ว่าเห็นแล้วน่าสลดใจ
ก่อนหน้านี้รวมตัวกันที่เบนพลับย่านบางบอนและร้านขำ
ย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งแต่เมื่อชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองไปจับทั้งสองแห่งก็หันมาเที่ยวที่นี่แทน
หนูอายุเท่าไหร่คะ เราเข้ามาเที่ยวที่นี่ได้ยังไง สิบเจ็ดค่ะ
ถ้าบอกเขาว่าไม่เอาไม่เอาบัตรมา
เขาก็ให้เข้าเพราะว่าเราเปิดโต๊ะเปิดมิกเซอร์อย่างนี้ค่ะ
ก็คือเข้าได้เลย มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ มาแค่สองครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่สอง แล้วผับปิดเวลาเท่าไหร่หนูรู้ไหม ถ้าปกติ
แบบตอนกลับหมดเลยก็ประมาณตีสามอะค่ะตีสามครึ่ง
ประเภทยาเคตามีนและยาไอซ์

จึงขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกคน

พบปัสสาวะมีสีม่วงมากถึง หกสิบหก คน
ทั้งเสพยาทั้งดื่มแอลกอฮอล์

เนี่ยเราคิดว่าเราจะไปดูแล
ซึ่งต่อไปในอนาคตจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟ้องก่อนวัยอันควร

ผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องคำนึงถึง
เรื่องศิลธรรมแล้วก็เรื่องในเรื่องของเด็กและเยาวชน
ที่จะเป็นอนาคตต่อไปในวันข้างหน้า
ว่าต้องห่วงใหญ่เพราะว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้เนี่ย

ในการเป็นทางเรื่องของอาชญากรรมก็ดี
หรือว่าในเรื่องที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อไป
หลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกจับสถานบริการย่านปทุมธานี

นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย

ห้ามมีเด็กปลอดอาวุธและยาเสพติด
แต่ก็ยังพบมีการฝ่าฝืนกฎหมาย

ก็ไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการ
ถ้าขออนุญาตหลังโซนนิ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะตั้งได้แล้วนะครับโซนนิ่งกรุง

มีเพียงสามจุดเท่านั้นนะครับคือหนึ่งพัฒน์พงศ์สองโซนรัชดาภิเษกแล้วก็สาม
ซี เอ นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยรวมทั้งข้าวสารด้วยไม่ใช่เขตโซนนิ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับเจ้าของสถานบริการทั้งหมด หก ข้อหาหนัก
รวมทั้งดำเนินคดีกับกาดที่ดูแลอีกสามข้อหา
และเตรียมเสนอคำสั่งปิดเป็นเวลา ห้า ปี
ส่วนเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เจ้าหน้าที่เชิญผู้ปกครองมารับตัวกลับ
และจะติดตามผลหลังจากนี้
ส่วนเยาวชนที่มีสารเสพติดในร่างกาย
จะถูกส่งตัวเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไป
ก็ต้องชื่นชมน้องๆนะครับ
ที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ
วันนี้ไม่มีเหตุรุนแรงเลยนะครับ
ไม่มีเหตุรุนแรงเลยและน้องนะครับ
ปฏิบัติได้ตามขั้นตอนนะครับ
เราก็จะทำการตรวจได้รวดเร็วแบบนี้นะครับ